ดึกเนี่ยไม่หลับไม่นอนปีนออกจากบ้านไปหนีเที่ยว

สีดอโหนกฮะ สีดอโหนกมันปีนรั้วข้ามไป เออ

โอ้โห ต้องใช้คำว่าผู้ก่อเหตุเตรียมการมาเป็นอย่างดี ฮะ
ค่อยก้าวข้ามทีละขาทีละขา

ช้างมันยกขาได้สูงขนาดนั้นเลยเหรอ?
นี่แหละฮะสีดอโหนกครับ

โอ้โหมันยกขาข้ามอย่างนั้นได้เลยเหรอ

เขาอ่างรืนัยครับจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
คือมันมาหากินในตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชายเขต

ตัวนี้ประวัติไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ความสูงมันสามเมตรยี่สิบเซน

มีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกชื่อเล่นว่าไอ้สิบล้อหรือเจ้าสิบล้อครับ

แต่ไม่เคยมีประวัติทำร้ายคน

เคยไปหากินไกลเลยนะไปถึงกะบินบุรีจังหวัดปาจีน
มาแล้วเจ้าหน้าที่ต้องตามไปยิงยาสลบแล้วก็จับขึ้นรถสิบล้อนำกลับมาที่
เขาอ่างรือในมาแล้วฮะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่ฮะ โอ้โห โอ้ นี่สีดอนเลยนะ
เมื่อกี้ สีดอโหนกหากินไกล สีดอโหนก